กลับมาเบรกนี้ค่ะสาวจ๊ะยกมือขึ้นมาพนมค่ะ

แล้วก็จะเห็นว่าพี่ดอกอ้อนั้นชอบทำบุญอย่างมากเลย
มีเวลาว่างเมื่อไหร่นะต้องเข้าวัดไปทำบุญตลอดเลยค่ะ
ล่าสุดเนี่ยพี่ดอกอ้อนะได้เดินสายทำบุญภาคอีสานด้วย
การเดินทางไปร่วมพิธีห่มผ้าพระธาตุพนม
จังหวัดนครพนมค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะคะ
นักร้องศิลปินส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความเชื่อว่า
ถ้าหากจะมีชื่อเสียงที่มันโด่งดังอะนะ
ก็ควรจะหาโอกาสนะควรไปทำบุญถวายรักครั้งให้กับทางวัดด้วย
ซึ่งพี่ดอกอ้อนะคะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ตัวเองเนี่ยมีความเชื่อแบบนั้นเหมือนกัน
แต่ว่าอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำเป็นนะคะที่ทำ
เหตุผลที่ทำเนี่ยเพราะว่าวัดป่าที่เจ้าตัวเนี่ยเดินทางไปทำบุญเนี่ย

ก็เลยตั้งใจทำบุญถวายวัดไปเลย
อกจากนี้ค่ะยังมีโอกาสได้ไปร้องเพลงนะคะ
ถวายเสียงเพลงให้กับทางวัดอีกด้วยค่ะ
พี่ดอกอ้อบอกว่าโอ้โหบอกเลยว่าครั้งนี้
อิ่มบุญอิ่มใจสุดจ้า
อิ่มบุญอุ่นใจหลายค่ะ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ
ว่าเชื่อไหมถ้าเราถวายละครั้งแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดัง
ส่วนตัวดอกอ้อนะคะ ดอกอ้อก็ได้ยินแต่พ่อแต่แม่

แต่การถวายระฆังเทื่อนี้นะอยู่วัดพระกลางทุ่งนะคะ
ก็ท่านไม่มีระคังนะคะดอกอ้อก็เลยมีจิตศรัทธา

แต่ว่าดอกอ้อก็ขออธิษฐานจิตเนาะ
ให้ดอกอ้อมีชื่อเสียงโด่งดัง
กังว่านเหมือนละข้างที่ดอกออเอาไปถวายนะคะ
อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อจ้าสาธุจ้า สาธุเด้อจ้านะคะเรื่องดีๆแบบนี้นะคะเออศิลปินลูกทุ่งเนี่ยเขาไปที่ไหนเนี่ยเราก็เก็บ